คำแนะนำและติดตามสถานการณ์น้ำกันหน่อยรวมไปถึงเรื่องของสภาพอากาศนะคะใช่ค่ะ
เพราะว่าจริงสภาพอากาศแบบนี้อย่าเพิ่งไปเล่นเลยนะ
ดูเรื่องนี้กันหน่อยก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของฝนฟ้าอากาศเหมือนกัน
แต่ว่าที่นครศรีธรรมราชคุณผู้ชมคะหลายอำเภอหลายพื้นที่
ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบเป็นอย่างหนักบางพื้นที่ฝนตกน้ำท่วม
บางพื้นที่เขาบอกว่าลมมันพัดแรงมากจนต้นไม้เนี่ยมันโค้น
ไปทับเสาไฟขาดบ้างไปทับกุฏิพระก็มี ทับ บ้านของชาวบ้านมีด้วยเยอะเลย ค่ะโอ้ โห
อันนี้ค่ะเป็นฝนตกหนักนะคะลมกระโชกแรงนะคะ
ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่
และหลายอำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
มีรายงานมาแบบนี้ว่าวัดยูงทองอยู่ที่ตำบลทุ่งสังค่ะ
ลมเนี่ยพัดต้นพยอมไม้ยืนต้นขนาดใหญ่อายุกว่าสามสิบปีสูงถึงห้าสิบเมตรเนี่ยนะ
เขาบอกพัดแบบถอนรากถอนโคนแล้วล้มใส่ทับกุฏิของพระค่ะ
ได้รับความเสียหายเกือบทั้งหลังต้นไม้มันยังไปล้มทับสายไฟภายในวัดเนี่ยขาดด้วย
ไฟฟ้าก็ดับเป็นวงกว้างเลยนะคะในพื้นที่
ทีนี้ไปดูกันที่ตำบลปริกหน่อยคุณผู้ชมคะสวนยางพาราของชาวบ้านนะ
โอ้ถูกลมพัดต้นยางพาราจำนวนเป็นสิบไร่เนี่ยเขาบอกได้รับความเสียหาย
แล้วเนี่ยไอ้สาลาสาลาทางเข้าสวนยางเองก็ถูกลมพัดล้มเลยค่ะ
แล้วก็ยังมีบ้านของชาวบ้านอย่างคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ
ที่ชื่อว่าตัวนายฤทธิชัยเนี่ยเป็นชาวบ้านหมู่เจ็ดค่ะ
ต้นยางพาราเนี่ยล้มมาทับใส่ตัวบ้านและตัวเขาอะทำไมรู้ไหม
นั่งอยู่หน้าบ้านแล้วถูกต้นไม้เนี่ยล้มลงมาทับด้วยบริเวณไหล่ขวา
เจ้าตัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บอันนี้คือต้นยางพารามันล้ม
ต้นมงต้นไม้คือของในสวนเนี่ยพังเสียหายหมด
ลองฟังเสียงพี่ชาวบ้านท่านนี้หน่อยค่ะ ลมพัดอย่างแรงเลยผมก็เลยเดินออกมา

ข้างหนองเนี้ยเดินออกมาเลยพออยู่ลมมาพอลมมานึกผมเลยผิดปกติแล้วมา
แปลว่าแบบว่า มัวมัดมาอือมัดมุนมัวมัดแล้วไปยางเลยลมเราเนี่ยนั้นไหมผมก็เลยเหยียบแฟน เหยียบแฟนไว้ออกมาจากน้ำพอผมเหยียบชุดเสียงงั้นก็หมายฮักใช่ผมหมายฮักใช่วิ่งผมไปสุดตรงนั้นเลยพอสุดตรงนั้นผมรู้สึกตัวแล้วผมวิ่งก่อนผมวิ่งก่อนผมหันเลยแฟนเออไม่เป็นไรผมก็คงไปบ้าน
จบแค่นั้นครับ ไม้กวาด ไม้กวาดใช่เนี้ยครั้งเนี้ย
ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างหลายพื้นที่นะคะ
ตำบลทุ่งสางตำบลปริกอันนี้ที่อำเภอถ้ำพนาราบ้าง
เขาบอกตรงนี้มันเป็นเขตรอยต่อกับอำเภอทุ่งใหญ่
ก็มีรายงานมาว่าตำบลดูสิต
ตำบลถ้ำพนาราต้นยางพาราของชาวบ้านเนี่ย
ถูกลมพัดแรงจนหักโค้นเลยนะคะไฟฟ้าเนี่ย
จุดเนี่ยดับไปเลยนะเพราะว่าต้นไม้มันล้มไปฟาดกับสายไฟค่ะ
ทีนี้มันมีงานงานหนึ่งเขาบอกว่าเป็นงานบวช
ที่ตำบลควนพังอำเภอร่อนพิบูรณ์

ที่มากางเอาไว้เตรียมจัดงาน
ปรากฏว่าถูกลมเหมือนกัน
พัดอย่างรุนแรงจนเต็นต์ขนาดใหญ่เนี่ยล้มไปหมดเลย
นะอันนี้ก็เป็นบ้านของชาวบ้านที่ถูกลมพัดเนี่ย
ต้นไม้ต้นยางพาราทับมาพักอยู่แบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าอย่างงานบวชเนี่ยจริงก็ต้องยกเลิกไปโดยปริยาย